คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ขับรถขับราต้องระมัดระวังกัน
เพราะว่ามีรถคันหนึ่งกำลังจะเลี้ยวเข้าซอย
แต่ปรากฏว่าชนมอเตอร์ไซค์อย่างจังแบบนี้ครับ

ชนมอเตอร์ไซค์แล้วตัวเองก็เสียหลักไปปีนฟุตบาทเหมือนกัน
ดูสิตะแคงข้างเลยเหมือนกันนะฮะ
ฝั่งนู้นคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เจ็บครับ
ฝั่งนี้รถก็เสียหายเช่นเดียวกัน
คือมันอาจจะมีจังหวะของการที่มีรถอีกคันบังอยู่

ใช่ฮะมันเป็นมุมอับเหมือนกันนะครับ
พอเลี้ยวเข้ามามันเลนส์สองแล้วก่อนที่จะเข้าซอยนะครับ

รถฟอร์จูเนอร์สีขาวทะเบียนกไก่ททหารหนึ่งห้าห้าหกมหาสารคาม
เลี้ยวเข้าซอยบนถนนสี่เลนซึ่งไม่มีเกาะกลางนะครับ
เป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์เขาขี่มาทางตรงพอดี
ทำให้เกิดอุบัติเหตุชนกันแบบนี้นะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณปากซอย สิบสี่ ถนนรณชัยชาญยุทธ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดก็บอกพิกัดกันไว้แบบนี้ก่อนนะครับ
ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
คนขี่รถจักรยานยนต์เป็นผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีบาดเจ็บครับ
นี่ส่วนฟอร์จูเนอร์คุณดูสิรถตะแคงข้างเลยนะฮะ
มีผู้หญิงเป็นคนขับนะครับอันนี้ก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
ส่วนคนเจ็บเมื่อกี้ก็เจ็บบริเวณฝ่ามือซ้ายแล้วก็รอยถลอกตามร่างกายนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดจะเชิญทั้งสองคนไปสอบปากคำอีกครั้ง
ก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนเหมือนกันนะครับ
ค่ะเอาเป็นว่าทางแยกแบบนี้ทางเลี้ยวทั้งคนทางตรงแล้วก็คนที่จะเลี้ยว
อาจจะต้องระวังช้ากว่านี้อีกนิดหนึ่งนะคะ